เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ รู้หรือไม่คะว่าความน่าสะพรึงของเทศกาลฮาโลวีน
ไม่ใช่การแต่งตัวหรือว่าเพิ่มความสยดสยอง แต่เป็นการปล่อยผีปล่อยขยะ สร้างขยะให้กับโลกนะคะ
ซึ่งหลังจากที่มีการจบการเฉลิมฉลองฮาโลวีนก็จะกลายเป็นว่ามีขยะถูกทิ้งไว้เป็นความน่ากลัวค่ะ
ตุลาคมของทุกปีที่ผ่านมานะคะเป็นวันฮาโลวีนค่ะซึ่งเป็นวัฒนธรรมของการเฉลิมฉลองจากฝั่งตะวันตก
ที่มีการเผยแพร่ไปทั่วโลกเลยรวมทั้งประเทศไทยด้วย และก็ความน่ากลัวนะคะของเทศกาลฮาโลวีนนี้ คือการพบว่ามีขยะถูกทิ้งมหาศาลมาก
โดยเฉพาะขยะจากฟักทองแกะสลักนะคะ ซึ่งสุดท้ายแล้วฟักทองเหล่านี้ค่ะ ก็จะกลายเป็นเศษอาหารที่มีปลายทางสู่บ่อฝังกลบ
แล้วก็กลายเป็นว่าเกิดภาวะเรือนกระจกในที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าฟักทองก่อให้เกิดก๊าซมีเทนจำนวนมาก แล้วก็ยังเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคด้วย
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมยังมีขยะจากเครื่องแต่งกายในช่วงฮาโลวีนเครื่องประดับกระดาษห่อของขวัญขนมขวดน้ำกระป๋องเครื่องดื่มต่างๆ
ที่ผู้คนที่มาสังสรรค์หรือว่ามาเฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีนจะพกมาด้วย และสุดท้ายสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นขยะที่เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ
เพราะฉะนั้นฮาโลวีนในแต่ละปีค่ะจะดีไม่น้อยเลยถ้าทุกคนร่วมกันตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมด้วยวิธีการง่ายๆที่เราสามารถช่วยกันได้ทั่วโลกคือการสร้างขยะให้น้อยที่สุดค่ะ
หรือว่าเป็นการลดปริมาณการใช้พลาสติกนะคะ ประเภทที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งอย่างเช่น ถุงพลาสติกแบบหูหิ้ว กล่องโฟมบรรจุอาหาร แก้วน้ำพลาสติก ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง คัดแยกขยะก่อนทิ้งก็จะดีมากเลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้เทศกาลฮาโลวีนในแต่ละปี ปีถัดๆไปก็จะเป็นฮาโลวีนแบบรักโลกได้